ที่มีผู้หญิงคนนึงที่คิงเล่าไปเมื่อวานเนาะ
ที่ว่าเป็นคนที่ชอบใส่ทอง
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายเธอถูกฆ่าปาดคอในห้องเช่าของตัวเอง

ซึ่งวันนี้ตำรวจพาคนร้ายมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอนนะคะ
ไม่พ้นมือพ้นเท้าชาวบ้านและญาติที่เขามารอกลด่าและรุมประชาทัณฑ์

ตำรวจเขาก็พยายามกันไว้แต่ละตุ๊บแต่ละตับเนี่ย
น่าจะเข้าตำรวจประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าตัวคนก่อเหตุสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ
แล้วมีบางจังหวะที่ตำรวจกับชาวบ้านเนี่ยหวิดจะวางมวยกันเองด้วยนะคะ
นี่หวิดวางมวยกันอีกเอาเข้าไปคือพอคนมันเยอะมันแน่นแล้วมันด้วยอารมณ์ด้วยอะไรหลายอย่างค่ะ
คนทำหน้าที่ก็ทำคนโมโหก็โมโหนะคะ
แต่เอาเป็นว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจจับกลุ่มนายนิรันดร์ผู้ต้องหาได้ในพื้นที่อำเภอบางเสาธงหลัง
จากที่ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอนางสาววารินชิงทรัพย์เขา
ก่อนจะหนีไปเช่าห้องพักนะคะแล้วตำรวจก็แกะรอยไปจับตัวได้
บ่ายวันนี้ก็เลยพาตัวมาชี้จุดเกิดเหตุสามจุด จุดแรกก็คือในห้องพักของนางสาววารินผู้ตายนะคะ
จุดที่สองเป็นห้องพักร้างที่อยู่ติดกับห้องผู้ตาย
ห้องที่เขาใช้ปีนข้ามผ่านไอ้ช่องเหล็กด้านหลังที่เหล็กมันหายไปซี่นึง

และจุดที่สามคือบริเวณบันไดหนีไฟที่ผู้ต้องหาใช้ปีนลงมาจากชั้นสี่
มาที่ห้องพักร้างข้างห้องผู้ตายค่ะ
ตำรวจใช้เวลาชี้จุดอยู่แค่สิบนาทีนะคะ

ชาวบ้านเขาคันไม้คันมือเต็มที่แล้วจริง
นายนิรันดิ์เองก็ยอมรับนะคะว่าวันนั้นเสพยาบ้าไปหลายเม็ด
จำได้ว่าผู้ตายเขาชอบใส่ทองเยอะ
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าก็คิดว่าผู้ตายน่าจะหลับแล้ว
เข้าไปห้องพักร้างข้างห้องผู้ตาย

เข้าทางไอ้ช่องเหล็กที่มันหายไปเส้นหนึ่งนั่นแหละ

จังหวะกำลังรื้อค้นกุกกักกุกกักกุกกักอยู่เนี่ย

แล้วก็ปาดคอเขาเพื่อเป็นการฆ่าปิดปากค่ะ
ตอนที่เราเข้าไปตอนแรกเราเห็นเห็นคนตายไหม ไม่เห็นไม่รู้ว่าคนตายอยู่
ไม่รู้ว่าคนตายอยู่นั้นถูกไหม อืม คนตายมา คิดว่าคนตายกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วก็ผมสำนึกผิดไงครับ สำนึกผิดแล้ว

แอดเป็นคนดูแลแมวให้ผู้ตายค่ะ
แมวชื่อโกโก้เจ้าโกโก้นะคะ
อายุประมาณห้าเดือนยังเป็นลูกแมวอยู่เลย

แอดบอกว่าผู้ตายเอามาฝากเลี้ยงไว้

เพราะว่าที่หอพักเนี่ยเขาห้ามคนที่พักตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปเนี่ยเลี้ยงสัตว์
ทีนี้ก่อนที่ผู้ตายจะถูกฆ่าหนึ่งวัน
ผู้ตายก็มาบอกป้าแอดบอกป้าเดี๋ยวหนูจะมาเอาแมวไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดนะ
แล้วกลางดึกจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเชื่อไหม
เจ้าโกโก้ที่ปกติแทบจะไม่ร้องเลย ร้องทั้งคืน ครับ
ร้องแปลกร้องทั้งคืนป้าแอดเลยว่า ไม่ ไม่รู้ ว่ามันคิดถึง เจ้าของ ป้าเลี้ยงก็คือคนที่เสีย ชีวิตใช่ไหม เขามาฝากป้าเลี้ยงเหรอ
หรือว่ามันสัมผัสอะไรได้ เอาไปให้ลูกเขา ที่ที่ต่างจังหวัดเหรอ ใช่แล้ววันนั้น แมวมันร้องทั้งคืนเลย เนี่ยเนี่ยร้องร้องอย่างเงี้ย ใช่ปกติแล้วเขาจะไม่ร้องเหมือนอะไร ร้องทั้งคืนเลยเหรอ
อาวรณ์ เออมันเหมือนแมวมันเป็นยังไงบ้าง มีเซนส์เหมือนเนี่ย ใช่ เหมือนเจ้าของมาหาเหรอ นายนิรันดร์คนก่อเหตุโดนข้อหาหนักเลยนะคะ คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ